สถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายในโลกใบนี้ก็คือยูเซนโบลต์
แต่ว่าถูกทำลายลงด้วยจัสตินแกตลิน
ทำเวลาไป เก้าจุดสี่ห้า วินาทีค่ะ

เขาไปร่วมรายการทีวีของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า

ทีมงานเขาเตรียมพัดลมขนาดยักษ์ไว้ด้านหลัง
ซึ่งพัดลมขนาดยักษ์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
มีความแรงลมอยู่ที่ ยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงค่ะ
หรือว่าเทียบเป็น แปดจุดเก้า เมตรต่อวินาที
ก็เลยเป็นแรงที่ส่งให้แก๊สลิ่งวิ่งได้เร็วขึ้นนะคะ
แล้วก็เวลาออกมา เก้าจุดสี่ห้า วินาทีค่ะ
แล้วก็รับเงินรางวัลไปสองล้านเยน
หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทจากการทำภารกิจนี้
แต่ว่าสถิตินี้ของแกลินก็ไม่ได้รับการรับรองนะคะ
เนื่องจากว่าความเร็วของแรงลมเป็นตัวช่วย
ขณะที่สถิติที่ดีที่สุดในการวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรของแกตลิน
อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดสี่ วินาทีค่ะ
ก็การพบกันครั้งล่าสุดของแกทลินกับโบลต์นะคะ

ได้เพียงอันดับที่สองในอีเวนต์หนึ่งร้อยและสองร้อยเมตร
ในกรีธาชิงแชมป์โลกเมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน
ที่ปากกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
ส่วนเจ้าของสถิติที่ได้รับการรับรอง
นั่นก็คือมนุษย์สายฟ้ายูเซนโบลนะคะ

ทำสถิติอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตร แปดจุด

ทำไว้ในกรีธาชิงแชมป์โลกปี สองพันเก้า ที่เบอร์ลินนะคะก็

ถ้าไม่มีพัดลมก็ได้ทำลายสถิติแล้วล่ะค่ะคราวนี้